รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์ สวัสดีคุณผู้ชมครับ เอาละครับชั่วโมงจากนี้ไปนะครับ
จะเป็นหนึ่งชั่วโมงของความอัศจรรย์หนึ่งชั่วโมงกับความเชื่อนะครับ
ในรายการมูไนท์ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
พี่หนุ่ม เคยมีความรู้สึกแปลกกับหลานมายูหรือเด็กมายู

ถามว่าผีคืออะไรลูกผีอะไรเหรอไม่เข้าใจ

นั่นคือสัมผัสถ้าใครมาเล่าอย่างนี้บางคนอาจจะไม่เชื่อ

หรือช่วงหนึ่งที่เป็นข่าวฮือฮาเหลือเกิน

เขาก็บอกมาพูดขึ้นมาลอยของเขาอะไรอย่างเงี้ย
คุณเชื่อว่า ลูกของคุณสามารถสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็นได้ไหม
คือบอกไม่ได้อันนี้บอกไม่ได้จริงว่าสื่อสารได้หรือไม่ได้
แต่ว่าถามว่ามีความผิดแปลกไหมก็รู้สึกว่าเออมันผิดแปลก
ท่านผู้ชมฮะบางคนก็บอกว่าถ้าเกิดกับตัวเองก็จะรู้
แต่ถ้าเราไปเล่าให้คนอื่นเขาฟังบางทีเราไม่รู้หรอก
แขกรับเชิญของเราในวันนี้ฮะเขาเป็นอีกหนึ่งคน ที่มีเซนส์เห็นวิญญาณตั้งแต่หกขวบ
เรียกได้ว่าเป็นสายเลือดคนเห็นผีเลยฮะ
แต่ทุกวันนี้ถามว่าตัวเองเนี่ยเชื่อในเซนต์ไหม
เขาบอกว่าเขายังทดลองอยู่เลย เขายังลองของอยู่ตลอดเวลา
ถ้าอย่างนั้นเราเชิญเขาเลยดีกว่าครับขอต้อนรับคุณแก้วฮะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับเชิญครับ คุณแก้ว นะครับ ค่ะ

ทำงานประจำแล้วก็ขายของออนไลน์ด้วยค่ะ

ที่เริ่มเชื่อเรื่องผีหรือเห็นวิญญาณมันไปเริ่มยังไงฮะเชิญ เริ่ม

ตอนนั้นประมาณหกขวบเราก็กำลังจะเดินเข้าไป

และ ตกใจร้องไห้

เข้าไปในบ้านแล้วก็ให้ไปดูเป็นในห้องอะนะ

เราก็ชี้บอกคนนี้แล้วเราก็กลัวว่าคนนี้คนนี้

แล้วท่านก็เสียชีวิตที่ห้องห้องนอนของคุณแม่

หลังจากนั้นเริ่มเห็นคุณยายอีก

ตอนนั้นคือแก้วกับคุณยายเนี่ยจะค่อนข้างที่จะสนิทกันมาก

ท่านจะคอยขากเสลดอะค่ะ

เราจะเห็นคุณยายทุกครั้งนั่งอยู่ข้าง
คุณยายจะเราหันหน้าไปไหนจะเจอเข่าคุณยายค่ะ

แต่ก็ยังไม่เข้าใจว่าจะต้องกลัวไหม

ก็เลยเลือกที่จะหันหน้าไปหาตามากกว่า

เขาบอกถ้าคุณป่วยเมื่อไหร่
นั่นแหละคุณจะเห็นคุณยายคุณได้ชัดขึ้น

คืออันนี้คุณคุณแม่เล่าให้ฟังนะคะ

น้องสาวอะค่ะห่างกันประมาณสามปี

แล้วเขาก็ บอกว่า

เขานอนไม่สบายอยู่จะให้พี่นอน

เป็นเสียงคุณยายเป็นเสียงผู้หญิงแก่
แล้วเขาก็ น้องก็ลงไป

แล้วบอกว่าหายเร็วๆนะลูกนะ
คือน้องสาวอะค่ะยังเด็กมากอยู่

แล้วก็ที่สำคัญคือเขาเรียกแม่ว่า ไอ้แขก

คือคุณยายจะเรียกแม่แบบนี้

อยู่ดีมีคนแบบว่าความลับบางอย่าง

ครั้งหนึ่ง ด้วยปากของคุณเนี่ย ปากดีจนผีเข้าเลย

ไปอาจารย์ให้ขัดแว็กที่ห้องประชุมอะค่ะ
เราก็วิ่งเล่นเสียงดังอาจารย์บอกอย่าเสียงดังนะ

แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์มาลงโทษนะ

ตอนนี้พอกลับมาบ้านเสร็จก็นอนวันวันหยุด
คุณพ่อก็ไปรับคุณแม่เราก็นอนอยู่บ้านคนเดียว
ตอนนี้รู้สึกพอเหมือนจะตื่นแต่มันลุกมันลุกขึ้นมาไม่ได้

พอหลับตาเสร็จก็เห็นหิ้งตากับยายที่อยู่ที่อยู่ข้างเนี่ย
เหมือนล้มไปล้มมาตอนเราหลับตาเราเห็น

เราก็หลับตาอีกตอนนี้เห็นรูปอาจารย์คนนั้นนะคะ

แล้วก็หน้าดุๆผมสั้นๆจำได้เลยค่ะรูปขาวดำแล้ว

แล้วเรารู้แล้วล่ะเราเรารู้เหมือนกับว่าตายายเหมือนเขาสู้กันนะคะ
แล้วเราก็บอกว่าอาจารย์หนูขอโทษ

เหมือนทำนองนั้นเพราะว่าแต่รูปตายายยังอยู่นะคะ

แล้วเราก็รู้เราก็บอกว่าอาจารย์หนูขอโทษ
หนูหนูจะไม่ทำอีกแล้วหนูจะไปไหว้จะขอโทษอาจารย์
หนูเป็นลูกศิษย์นะ หนู ขอโทษเออ

ต่อรองหนูเป็นลูกศิษย์นานแล้วอาจารย์

เราก็แบบเรียกชื่อพ่อแต่ไม่มีใครเลย
ก็ไปนั่งรอหน้าบ้านนั่งนั่งกลัวอยู่หน้าบ้าน

ตื่นเลยค่ะพอพ่อมาก็หลุด
คือเหมือนได้ยินเสียงพ่อมาแต่จริงพ่อไม่ได้มา
แต่พอเราพอเราลุกเรียกชื่อพ่อวิ่งไปปุ๊บไม่มีใคร
แล้วก็ไปเอาพวงมาลัยไปไหว้เพราะกลัว
คุณเองก็เรียกว่า ไม่เชื่อเรื่องผี

แต่ในมุมกลับกันคุณเองก็เป็นคนที่มีสายเลือดคนปราบผี
เพราะตาคุณเองเนี่ยเป็นหมอผี
แม่นี้แม่เล่าให้ฟังเพราะตอนนั้นยังเด็ก
คือตาเขากึ่งเขาเหมือนเขามีวิชาทำนองนั้น
ที่บ้านจะมีพวกมีดหมอพวกพักเก่า
เขาจะมีคุณตาไปปราบผีปอบ
เขาเขาขี่จักรยานมาเขาเป็นยามเฝ้าท่าทรายอะค่ะ
แล้วเขาก็มาเอามีดแล้วเขาแม่ถามว่าพ่อไปไหน
บอกว่าจะเอามีด ไปไปปราบผีปอบเขาพูดแบบนี้นะคะ
แม่ก็ถามว่าผีปอบยังไงอะพ่อ
คือเขาบอกต้มเครื่องในกันไว้จะทานคนงานก่อสร้างอะค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นเหมือนจะยกยกหม้อทานได้ทั้งที่ร้อนเป็นเครื่องใน
เหมือนกับว่าแล้วคุณตาเขาก็ไปปราบ
แล้วเหมือนกับคุณตาเขาจะมีพวกอาคมพวกคาถาอะไรของเขาอย่างนี้ค่ะ
แต่เขาไม่ใช่ไม่ได้รับเป็นอาชีพนะคะ ครับ
คือเหมือนกับคนที่วัยรุ่นสมัยก่อนก็ชอบเรียนวิชา
วิชาของเขาสักเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจเข้าใจ ใช่ค่ะ
คุณย่าคุณเนี่ยก็เป็นหมอดูด้วย

เป็นครอบครัวมูเตรูอย่างเต็มรูปแบบเลยจริง
คือย่าเขาเป็นลักษณะของเหมือนเขา

เขาเป็นตอนที่เรายังเด็กมากอยู่

เขาเป็นพวกร่างทรงตั้งศาล

แต่หนูแต่หนูก็ไม่รู้ว่าใครบ้างไม่ได้ถามไม่ได้สนใจ

แต่เราดูได้ตั้งประมาณสิบห้ามั้งคะ

เนี่ย ถ้าสิบแปดไม่รับขันก็ต้องท้อง

เราก็บอกว่า ไม่จริงครับ

เราบอกว่าอ๋อไม่หนูอยากมีสามี

หนูบอกหนูอยากมีผัวอย่างนี้ ทำนองนั้น
คือขันเขินไม่รับผัวมาก่อน

ยายบอกเลยบอกถ้าไม่รับขันเนี่ย

แล้วก็เรียนมหาลัยแล้วก็ดรอปท้องลูกคนแรก

คนที่สองนี่ปกติแล้วค่ะ อ่าเป็นเป็นเหมือนกับ อืม

แต่ว่าท้องสองเนี่ยทำให้ชีวิตของคุณอยู่
ก้ำกึ่งระหว่างความเป็นความตาย

อันนั้นก็เพราะว่าตอนทำหมัน

พอจะลืมตามันลืมตาไม่ได้

แต่ว่าได้ยินเสียงคนวิ่งไปวิ่งมา

แล้วมีคนหนึ่งว่าเท่าไหร่หกสิบสี่สิบ หกสิบสี่สิบโล

ใช่เราแต่เราคิดว่าใครอะใคร

เขาก็พูดอีกว่าเผาคือชีพจรนะคะ

เขาก็ตบได้เราจะมารู้อีกเขาตบหน้า
แต่ก็ลืมตาไม่ได้เขาบอกอย่าหลับนะเขาเรียกชื่ออย่าหลับอย่าหลับอย่าหลับ
เราก็ไม่หลับแต่มันลืมตาไม่ได้พูดก็ไม่ได้
พอสักพักนึงรู้สึกตัวเองลอยขึ้นมา
มันมีแสงอะค่ะมันเหมือนมันมีแสงขาวเต็มไปหมดเลยรอบตัวเรา
ลอยขึ้นมาเราก็เฮ้ยทำไมมันลอยล่ะ
ก็เลยหันไปดูตอนนี้หันได้แต่เห็นตัวเองอยู่ข้างหลัง
เห็นตัวเอง นอนอยู่แล้วลอยตรงๆขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะเป็นเหมือนตัวเองนอนอยู่ข้างหลัง แล้วไอ้ตัวที่ลอยขึ้นมาเนี่ยเป็นลักษณะเป็นคนหรือเป็นแค่จุดไฟ ตัว
เรารู้สึกว่าตัวเราลอยขึ้นมา เป็นแล้วทุกอย่างเป็นเป็นแสงสีขาว
ขาวไปหมดทั้งห้องเลยแล้วเราก็เลยหันไปดู
คือเริ่มรู้แล้วว่าอะไรอะจะตายเหรอ
แล้วก็พูดว่าอย่าตายนะเพราะลูกคนนี้เรายังไม่ได้ให้นมเลย
สงสารเขาแล้วเขาเป็นเหมือนกับไม่ค่อยแข็งแรง
อย่าตายนะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้หนูได้อยู่ให้เลี้ยงเขาจนโตเลย
น้องนี้สักพักก็หล่นหนึ่งตุ๊บลงมา
หล่นมา พอหล่นมาเสร็จ พยาบาลตบพัวอันนี้เริ่มรู้สึก
เริ่มแบบเราก็มองเขาก็เรียกชื่ออีก
แล้วเขาบอกอย่าหลับอย่าหลับตอนนี้เราเริ่มกระพริบตาได้ละ
แต่เราได้ยินเขาพูดว่า หมอบล็อกสูง

อาจจะเป็นยาชามัน สูงกว่าสูงประมาณเกือบถึงหัวใจหรือเปล่า

ใช่ ทำนองนั้นนี่คือสิ่งที่เราได้ยินตรงนั้น
ในที่สุด คุณได้กลับมาเลี้ยงลูกคุณ

แต่คุณได้อยู่เลี้ยงลูกคุณมาหกเดือน

หมอบอกอีกเขากำลังจะตาย
อาการเห็นผีของคุณเองก็ยังอยู่เรื่อย
จนตอนอายุสามสิบสามปีก็ยังเจออีก

เราบอกไม่มีอะไรหรอกสวดมนต์ให้แล้ว

เราเรานอนเรานอนอยู่เตียงเขานอนอย่างนี้
หลีตามองเพราะมีคนมามองนั่งอยู่เนี่ย